เรื่องของน้ำจิตน้ำใจเรามีให้อยู่แล้วให้ทั้งคนให้ทั้งสัตว
เพราะบางทีสัตว์มันไปตกท่อเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปช่วยเหลือมัน
อย่างเช่นเจ้าสุนัขตัวนี้ที่จังหวัดชนบุรี
มันตกลงไปท่อที่สำคัญนะนอกจากจะตกท่อลงไปแล้วนะตามันไม่ดี
หรือไม่ก็ตาบอดมันขึ้นมาไม่ได้ทำไงก็ต้องไปช่วยมันหน่อยครับ

ที่นี่ครับฟ้าใสวิวสองนะครับหมู่บ้านฟ้าใสวิวสองตำบล
สำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
กลมเงยกลมเงยส่องกันอยู่ตรงนี้
เพราะว่าเขากำลังพยายามช่วยเจ้าสุนัขตัวนี้

เพศผู้ชื่อเจ้ากาฟิลอย่างแรกเลยคือมันหูตาฝ้าฟาง
ตามันไม่ดีนั่นแหละครับเขาบอกว่าตามันบอดทั้งสองข้าง
ทีนี้มันเดินไปเดินมาก็คงจะตกท่อลงไปแบบนี้
ขึ้นไม่ได้ครับไม่รู้จะขึ้นยังไงก็คงจะส่งเสียงโหยหวนให้คนมาช่วย
เอ้าเขาก็ต้องหาวิธีการในการล่อมันออกมา
ก็คงจะกลัวนะครับมันก็เลยผุดโผล่อยู่ตรงหัวท่อนั่นน่ะ
ไม่ยอมขึ้นมาสักทีวิธีการอย่างแรก
ชาวบ้านเขาก็เอาปลากระป๋องของโปรดของมัน

คือเอาแบบปณีประนอมก่อนคือเอาเอามากิน
อาหารที่ตัวเองชอบนะเอาอาหารล่อจะได้ดมกลิ่นเอา
แล้วพอมันเห็นปั๊บมันกินทันทีเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันน่าจะตกท่อไปได้มาประมาณสักวันถึงสองวันแล้ว
ให้มันได้กินก่อนคือเพิ่มพลังก่อนมันกินนะแต่จังหวะที่จะดึงมันขึ้นมายังไม่มีไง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

แล้วเจ้าหมาตัวนี้มันไม่มีเจ้าของ

แต่มันก็ป้วนเปี้ยนอยู่ตามหมู่บ้านเนี่ย
คือชาวบ้านแถวนั้นเขารู้จักมันเป็นอย่างดี
เพราะว่ามันก็เดินไปกินนู่นกินนี่
ชาวบ้านเขาก็ให้อาหงอาหารมันไปบ้างนะครับ
แต่ด้วยความที่ว่าตามันบอดทั้งสองข้างสงสารมัน
อะแล้วตอนนี้เราก็ช่วยมันขึ้นมาได้แล้วก็ขอแสดงความยินดี
แล้วเราเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องชื่นชมชาวบ้านแถวนั้น
รวมไปถึงพี่รอปภและก็กู้ภัยด้วยครับ

ยินดีด้วยนะจ๊ะกาฟิลนะ
ฟรีปลอดภัยแล้วนะ

ออกมาสบายอยากจะหาอะไรกินก็ไปตามสบายเลย
เพราะที่ในท่อเป็นที่ของคุณชนะเขา

เดี๋ยวถ้ากาฟิลอยู่ในนั้นคุณชนะเขาไม่รู้จะอยู่ตรงไหน
สองตัวอยู่ในท่อเดียวกันไม่ได้

แต่ไม่ควรไม่ควรคือจริงแล้วท่อมันอาจจะถูกเปิดฝาไว้

เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากดูแลเรื่องของฝาท่อด้วยนะ
นี่สุนัขนะถ้าเป็นคนคิดดูอันตรายนะคะ